ในบ้านคือมีสามีภรรยาเขาอยู่บ้านสองคน
แต่ว่าแต่ละคนทำงานคนละกะนะครับ
ภรรยาจะออกไปทำงานกลางคืนแล้วกลับมานอนกลางวัน
ส่วนสามีออกไปทำงานกลางวันแล้วจะกลับมานอนกลางคืน
ทีนี้มีช่วงจังหวะหนึ่งที่ผู้ชายหน้าแปลกหน้าเนี่ย
บุกเข้ามาในบ้านคุณนี่ดูวงจรปิดแบบนี้นะคุณนะ
คือหมามันก็เห่าแหละนะฮะแต่ผู้ชายคนนี้เดินถือมีดเข้ามา
วงจรปิดของบ้านหลังนี้จับภาพได้นะครับ
หลังจากนั้นจะได้ยินเสียงเอะอะโวยวายสักนิดหนึ่ง
เพราะผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปในบ้าน แล้วเนี่ยได้ยินเสียงไหมฮะ
เนี่ยเสียงโวยวายไล่ออกจากบ้านคุณผู้ชมเห็นไหมครับ

นั่นคือเจ้าของบ้านวิ่งหนีออกจากบ้านตัวเอง
หนีก่อนเถอะนะคะ หนีฮะ
ผู้ชายคนนี้เดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านสักพักหนึ่ง
เดินกลับไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปคุณ
โอ้โหอยู่เดินเข้ามาบุกบ้านคนอื่นเขาแบบนี้คุณ

ที่เกิดเหตุคือบ้านในพื้นที่ตำบลนากระตาม

บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
นี่เจ้าของบ้านก็คือนายสันติสังวรการอายุยี่สิบแปด
นี่พี่คนเสื้อแดงใส่แมสสีดำเนี่ยนะ

ปรากฏว่าตื่นขึ้นมาอีกทีคุณ
เห็นผู้ชายคนนี้เอามีดมาจ่อที่หน้าเขาแล้ว
เขารีบลุกขึ้นเลยลุกขึ้นจากเตียงเลยนะฮะ
แล้วก็ออกจากบ้านทันทีวิ่งหนีเข้าป่า
ทันทีไปแอบอยู่ในขนำข้างบ้านนะฮะ

ก็เดินกลับไปขี่รถจักรยานยนต์อย่างใจเย็น

ถามว่ารู้จักกันไหมรู้จักด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาเกือบตีสองครึ่งของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ
อันนี้คือวงจรปิดคลิปหนึ่งนะซึ่งจริงมันมีอีกคลิปครับ
โดยนายสันติและภรรยาเล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายจริงก็รู้จักกันแหละ

เป็นลูกชายนักการเมืองท้องถิ่น
โดยบุกเข้ามาก่อเหตุเป็นครั้งที่สามแล้วคุณ
ครั้งแรกเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงดึกกลางเดือนมกราคม
ส่วนครั้งที่สองคุณเหตุเกิดกลางวันจะเลย
นี่นะครับเหตุเกิดกลางวันแบบนี้เลยนะครับ
ครั้งล่าสุดได้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพท่าแซะ
และทางตำรวจบอกว่าจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน

จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผู้หญิงอยู่คนเดียว

คือผู้หญิงเขาทำงานกลางคืน

ผู้หญิงคิดว่าสามีปิดประตูเรียบร้อยแล้ว
เออแต่ทีนี้ผู้ชายคนนี้อยู่ไม่รู้เปิดประตูเข้ามาได้ยังไง
บุกเข้ามานะอยู่หน้าห้องแล้วถามอะไรรู้ไหมคุณ

ผู้หญิงก็ใจดีสู้เสือใช่
ผู้ชายคนนี้ถามต่อว่า ให้นอนเป็นเพื่อนไหม ว่า
โอ้โห โอ้โหนี่น่าไม่อายเลยเนอะ
ตัวผู้หญิงบอกโหกลัวมากเลย
แล้วก็บอกปัดเข้าไปบอกไม่ต้องไม่ต้องนอนได้นอนได้
ดีนะโชคดีที่เขาเดินออกไปเอง

คุณผู้หญิงมาเล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราฟังนะ

ผู้หญิงบอกแบบนี้พี่หนูกลัวแค่ไหน

เจอผู้ชายที่ไม่ใช่ผัวหนูเนี่ย

พี่คิดดูว่าอีกหน่อยเขาจะมาทำแบบนี้กับหนูเนี่ย

น้องบอกพี่ลองคิดภาพนะ
เจอผู้ชายที่ไม่ใช่ผัวหนูมายืนอยู่ใกล้เนี่ย
แล้วมาขอนอนด้วยแบบนี้อันตรายแค่ไหนครับ

ผมต้องวิ่งหนีไปที่ขนำเนี่ยนะครับ

ต้องหนีออกจากบ้านต้องทิ้งบ้านมาอยู่กับญาตินะ
เพราะว่ากลัวว่าผู้ชายคนนี้จะมาก่อเหตุอะไรก็ไม่รู้
จะมาฆ่าหรือมาข่มขืนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
แล้วเขาบอกว่าก็รู้จักคนร้ายนะ

ว่าสาเหตุอาจจะมาจากอาการหลอนยา
เพราะคนร้ายเสพยาเสพติดจนหลอน

เป็นบ้านสวนตามต่างจังหวัดนะฮะ